ทีนี้ค่ะมาดูประเด็นเรื่องของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
แล้วก็รอคอยเตียงเพื่อเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล
เชื่อว่ายังมีผู้ที่รอคอยการรักษาอยู่จำนวนนึง
ผู้ที่ตกค้างอยู่ก็มีอยู่จำนวนนึงจำนวนไม่น้อยเลยจริง
ตามที่มีผู้ป่วยติดต่อขอรับความช่วยเหลือ

เจ้าหน้าที่บอกว่าเจ้าหน้าที่เองก็ทำงานอย่างหนักมากเหมือนกันนะ
กดดันการทำงานของเจ้าหน้าที่เลย
ผู้ช่วยโคศกสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ
ระบุว่าเจ้าหน้าที่คอร์เซ็นเตอร์ช่วงนี้ทำงานหนักมากจริง
เพื่อให้ผู้ป่วยฉุกเฉินได้รับความช่วยเหลือเร็วที่สุด
วิงวอนนักแสดงคนดังบางท่าน
อย่าโทรไปกดดันต่อว่าเจ้าหน้าที่
เพื่อให้รับทุกเคสที่ท่านออกสื่อว่าจะหาเตียงให้
ส่งข้อมูลมาเราขอบคุณ
แต่ไม่ใช่โทรไปจี้แดกดันทำตามที่ท่านต้องการขอนะครับ
นี่ค่ะมีข้อความนี้นะคะ

บางท่านค่ะบางท่านนะคะ

เจ้าหน้าที่ทำงานกันหนักมากจริง
คือมีดาราสาวคนนึงอะนะคะ
คือก่อนหน้านี้ได้ประกาศลงในไอจีส่วนตัว
ว่าครอบครัวของเธอเนี่ยเป็นหมอเป็นเนี่ย
เขาจะช่วยเหลือยินดีจะช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดสิบเก้าที่ไม่มีที่รักษา
แล้วก็โพสต์ว่าเธอได้ช่วยหาเตียงให้ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ได้ประมาณสิบกว่าราย
ส่วนใหญ่ผู้ป่วยอาการหนักทุกคน
เป็นผู้ป่วยที่นอนรอเตียงอยู่ที่บ้านแทบทั้งนั้น
บอกว่าครอบครัวเธอเป็นหมอเป็นแพทย์อยู่สาธารณสุขอะไรแบบนี้ค่ะ

ตอนนี้มีคนติดต่อขอความช่วยเหลือเยอะมาก
บางคนรอเตียงเกือบอาทิตย์จนอาการเริ่มหนัก
อย่างกรณีพี่สนองก็เสียชีวิตระหว่างเดินทาง
ของเธอก็ช่วยกันหารถหาโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายมาเสียชีวิตเพราะว่ารอนานเกินไป

เนี่ยค่ะแล้วก็มีคนก็เลยมาเชื่อมโยงกับกรณีที่ผู้ช่วยโฆษกสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ

ไหมเกี่ยวไหมหลายคนก็เลยโยงมาที่เธอไงคะคุณจูนนะคะจูนนาตชา
ทีมข่าวของเราก็เลยสอบถามไปว่าเอ๊ะใช่คุณจูนหรือเปล่าเนี่ย
ที่มีการโพสต์บอกว่าอย่ากดดันการทำงานของเจ้าหน้าที่เลย
คุณจูนยอมรับกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่าอาจจะเป็นเธอก็ได้ ครับ
อาจจะเป็นเธอก็ได้แต่เธอบอกว่าวันนั้นที่โทรไปเนี่ย
เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่รับปากว่าจะมารับผู้ป่วย
แต่ท้ายที่สุดไม่มารับตามนัดเธอบอกเธอโทรไปเคลียร์
เธอก็เลยบอกว่าถ้าสิ่งที่เธอทำไปมันเกินพอดีเธอกราบขอโทษ
แต่เธออยากช่วยจริงเธอไม่ได้มีเจตนาร้าย
ไม่ได้ทำเพื่ออยากดังหรือหิวแสงฟังเสียงเธอดูหน่อยนะคะ
แล้วเมื่อคืนที่มีการนัดว่าจะไปรับผู้ป่วยเนี่ยแล้วไม่ได้ไปรับมันคืออะไร ยังไงก็แล้วแต่ค่ะ จูนก็ขอบคุณ
ทุกฝ่ายที่ติดที่ติดต่อเตียงให้นะคะไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็แล้วแต่ในระหว่างการประสานงานเนี่ย
มองว่ามันก็เกิดปัญหาขึ้นจากการที่เราประสานงานช่วยช่วยคนนะคะ
ถ้าเกิดว่าเกิดอะไรขุนข้องหมองใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะจูนก็ขอโทษเจ้าหน้าที่ไว้
แต่ฉุนก็ไม่อยากให้เกิดปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นอีกนะคะ
นี่นะคะเธอก็ชี้แจงกับทีมข่าวของเราแบบนี้นะคะ
คุณผู้ชมคะมาดูอาการของนักคอมกันนิดนึงดีไหมคะ
วันนี้อาการยังทรงตัวรักษาตามอาการต่อ
มีดาราหายป่วยหลายคนนะคะ
คุณป้องนวัดคุณอีฟพุทธิดาลูกสาวอาต้อยเศรษฐา
ดาราสาวหญิงหญิงสรุชานะคะ
วันนี้ยังมีดาราที่รักษาตัวอยู่ สิบหก คน
หายป่วยแล้ว ยี่สิบเก้า คนค่ะ ตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้นะคะ ครับ
ก็ทยอยออกจากโรงพยาบาลนะฮะสำหรับบรรดาศิลปินแล้วก็ดารานะครับ ใช่ค่ะ
เป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะและบุคลากรทางการแพทย์นะคะ